รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุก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

เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสามารถขอพรได้หนึ่งอย่าง

หายจากโรคมะเร็งแล้วก็ถ้าชาติหน้าขอให้เกิดเป็นลูกพ่อ
ครับ สนับสนุนโด

ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสพิเศษนะครับ
พวกเราทุกคนจะร่วมแสดงความอาลัย
ถวายตอบในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับของปวงชนชาวไทย
ที่ท่านทรงรักลูกคนไทยทุกคนเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะซึ่งในวาระพิเศษครั้งนี้ค่ะ
ทางรายการของเรานะคะก็คัดเลือกนักสู้ชีวิตที่มาร่วมรายการของเรา
เคยมาแล้วนะคะจำนวนสี่ครอบครัวค่ะ
เป็นสี่ครอบครัวที่เป็นภาพสะท้อนความรักของพ่อที่มีต่อลูก
พ่อที่เสียสละพ่อที่เห็นความสุขของลูกมากกว่าความสุขของตนเองค่ะ
ครับซึ่งทั้งสี่ครอบครัวนี้นะครับ
ก็เป็นเพียงตัวอย่างเล็กเท่านั้นเองนะครับ
เมื่อเทียบกับสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่าน
ทรงทำให้กับปวงชนชาวไทยทุกท่านครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นโอกาสดีค่ะให้ทั้งสี่ครอบครัวนะคะ
ที่เคยมาในรายการของเราแล้ว
ก็บางครอบครัวก็ร้องได้เพลงหนึ่งบางครอบครัวก็ร้องไม่ได้
วันนี้เป็นโอกาสดีค่ะที่จะให้ทั้งสี่ครอบครัวนะคะ

ครับซึ่งทั้งสี่ครอบครัวนั้นครับ

ที่เสียสละทุกอย่างในชีวิตเพียงเพื่อขอแค่ยื้อชีวิตลูก
และได้เห็นรอยยิ้มของลูกให้ได้นานที่สุด

ที่อยากมาหาทุนสร้างบ้านให้กับคุณพ่อ
เพราะว่าเขาไม่ได้ทำหน้าที่นั้นมาตลอดยี่สิบสามปีที่ต้องนอนติดเตียง
ต่อด้วยคุณอันค่ะ
ครั้งนี้นะคะคุณพ่อแสนจะมาสู้เพื่อลูกสาวที่พ่ายแพ้ต่อชะตาชีวิตครั้งแล้วครั้งเล่า
ปิดท้ายด้วยน้องโอมไก่เขย่าที่มีพ่อเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง
และสำหรับเทปแรกวันนี้นะครับก็จะเป็นครอบครัวของคุณอุเทนนะครับ
พ่อผู้ต่อสู้กับมะเร็งร้ายในตัวลูก
กับเรื่องราวการต่อสู้ของคุณอุเทนเลยครับ
แค่ได้เห็นลูกยิ้มได้หัวเราะได้ กินได้ก็ คิดว่าเป็นความสุขที่สุดแล้วครับ
แล้ววันหนึ่งหมอได้บอกว่า
ลูกคนเล็กของผมที่เป็นมะเร็งต่อมหมวกไตไม่มีทางรักษาหายครับ
ก้อนเนื้อที่เหลือ สิบสอง เซนในท้องที่ไม่สามารถเอาออกได้
ข้างซ้ายมันจะไปติดกับตับแล้วก็ติดกับเส้นเลือดใหญ่
หมอก็ได้พยากรณ์มันจะจบยังไงก็รู้กันอยู่ครับ
เดินแทบไม่เป็นเลยครับบนนั้นสภาวะจิตใจก็แย่
ตอนนี้สิ่งที่กังวลก็คือเขาจะมีอาการบวมขึ้นมาทุกวันนะครับ
เพราะว่าแคลเซียมต่ำเกลือแร่ต่ำอะโมมินก็ต่ำ
อาการมันมันหนักขึ้นอีกแล้วครับ
การที่เขาเก็บสารอาหารไม่อยู่มันรั่วไปทางขับถ่าย
มันก็เลยทำให้เขาบวมทำให้ท้องโตขึ้นครับ
คนเป็นพ่อครับแน่นอนมันเจ็บปวดครับมันนอนไม่หลับหรอกครับ
พ่อผมชื่อเทนจันช่วยครับ พ่อผมใจดีทำกับข้าวอร่อยครับ
ผมรู้ว่าพ่อรักผมครับผมก็จะตั้งใจกินยาครับ
ผมอยากหายจากโรคมะเร็งครับผมจะสู้ครับ
เห็นลูก มีร่างกายที่อ่อนแอลงทุกทีทุกที
ด้วยความกลัวกลัวจะจะสูญเสียเข้าไป
ผมก็เลยตั้งปณิธานว่าผมจะต้องเป็นพ่อที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง
เพื่อให้ลูกผมได้อยู่ และมีชีวิตได้เหมือนเด็กปกติทั่วไปครับ
สิ่งที่ทำได้ก็คือให้กำลังใจลูกครับ
พยายามให้เขากินยาให้ตรงกับที่หมอให้มา
ก็ต้องทำให้เขามีความสุข ที่สุดครับ
เท่าที่พ่อคนหนึ่งจะทำให้ลูกได้

ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของตัวเองหรือว่าหน้าที่การงานของเราครับ
เพื่อลูกครับต้องทำให้เขาให้ได้ทุกอย่าง
ให้เขาได้มีชีวิตอยู่ได้นานที่สุด
ตอนนี้เรายังยังอยู่ด้วยกันยังมีชีวิต
ยังทำกิจกรรมอะไรร่วมกันได้
ก็พยายามที่จะสร้างความดีด้วยกันนะครับ
เผื่อว่ามันจะส่งผลดีกับชีวิตเราสองคนบ้าง
จะได้มีชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้น
แล้วก็เผื่อว่าชาติหน้ามีจริง
เราจะได้ไปเกิดเจอกันอีกในภพหน้าชาติหน้าก็เป็นได้ครับ

คนเราเกิดมาต้องสร้างความดี
ต้องไม่เบียดเบียนเพื่อนร่วมโลก
ไม่เบียดเบียนสิ่งที่มีชีวิต

อยากขอบคุณพ่อครับที่ดีกับผมครับ ผมรักพ่อครับ ครับ

อยากบอกว่าผมรักเขามากครับรัก

เขาเป็นทุกอย่างให้ผมได้จริงๆครับลูกคนนี้
เป็นเพื่อนเป็น พี่เป็นน้องเป็น

จะเป็นพ่อที่เข้มแข็งที่สุดครับ
จะผ่าน วิกฤตเนี่ยไปให้ได้ครับ
ไม่ว่าจะเส้นทางมันจะลำบากยากเข็ญแค่ไหน

คุณอุเทนที่ยังติดตราตึงใจคนไทยทั้งประเทศนะคะ
คุณอุเทนเป็นตัวแทนของคุณพ่อที่มีจิตใจเข้มแข็ง
ฝ่าฟันต่อสู้เพื่อลูกที่เขารักค่ะ
ในวันนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่ง
ที่เขาจะได้มีโอกาสกลับมาแก้ตัวในรายการของเรา
ไปพบกับเขาได้เลยนะครับคุณอุเทน
พ่อผู้ต่อสู้กับมะเร็งร้ายในตัวลูก

ก็ขอต้อนรับคุณอุเทนนะครับอีกครั้งหนึ่งในรายการของเรา
ดีใจแล้วก็ยินดีมากที่ได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง
คุณอุเทนคะตั้งแต่รายการออกอากาศไป
คุณอุเทนเป็นคุณพ่อที่ตราตรึงใจคนไทยมากเลยทีเดียวนะคะ
มียอดวิวสูงมากเลย

คือยอดวิวในโลกโซเชียลเนี่ยต้องขอบคุณเลยนะคะ
ทุกท่านที่ดูแล้วแชร์กันไปทั่วสารทิศไปหมดนะคะ
หลายเดือนที่แล้วตอนนี้คงขึ้นไปแล้ว

ความมีน้ำใจของคนไทยของคุณผู้ชมที่ได้ดูนะคะ
มีการคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณอุเทนมากันเยอะมากท่วมท้นมาก
แล้วที่เราเห็นแล้วเราประทับใจอดที่จะเอามาพูดถึงไม่ได้เลย
ก็คือว่าทุกคนที่ดูอยู่อะค่ะไม่ได้ร่ำรวยอะไร
แต่พร้อมจะยื่นมือช่วยเหลือยอดโอนนะคะ
บางคนโอนห้าสิบบางคนโอนร้อยหนึ่ง
มันเป็นเงินจำนวนเล็กที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มหาศาลเหลือเกิน
ที่เป๊กคิดว่าคงถึงคุณอุเทนแล้วจิตใจคุณอุเทนคงชุ่มชื้น
มีพลังไปต่อสู้กับโรคร้ายของลูกได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับทุก ๆ จิตเมตตาที่มอบให้กับน้องสแตมป์ครับ ครับ
ก็คิดว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ให้มาจะใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดครับ
และวันนี้ก็ มานั่งอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ
ลูกชายของคุณอุเทนแล้วก็ลูกสาวนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับ

แซมน้องสตังค์สวัสดีค่ะ
ก็ครั้งที่แล้วนะครับที่มาออกรายการของเรา
คุณอุเทนร้องเพลงแรกก็ผิดเลยนะครับ
ร้องผิดแล้วก็จริงแล้วเนี่ยจะไม่ได้เงินจากรายการของเราไปเลย
แต่เพราะเอิญว่าในวันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมในห้องส่งรวมทั้งทีมงาน
แล้วก็หลายท่านเนี่ยร่วมกันบริจาคทุกคนช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย
ได้เงินไปทั้งสิ้นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ

แล้วมากกว่านั้นเห็นได้ข่าวว่ามีผู้มีจิตเมตตา
หางานให้คุณอุเทนใหม่
คุณผู้ชมคงจำได้ว่าคุณอุทัยต้องทำงานอยู่
ในสวนยางซึ่งไกลมาก
ไกลมากเข้าออกทีก็ลำบาก

มีบริษัทเขาให้ไปร่วมงานด้วยครับ
เป็นเป็นคนใต้ด้วยกันเขาเห็นว่าลูกลำบากครับ
เดินทางก็ไกลเขาก็เลยให้โอกาสได้มาร่วมงานด้วยครับ
บริษัทโวนแอมครับบริษัทโวนแอม
ขอบพระคุณโวนแอมด้วยนะคะใจดีจังเลย
อยากจะเล่าต่ออีกว่าเป็นเจ้านายที่ใจดีมากครับ

เขาจะเอาลูกชายครับไปอยู่ในออฟฟิศด้วย
ไปให้เล่นในออฟฟิศเพื่อจะได้ผ่อนคลาย
เพื่อจะได้ขยับตัวขยับแข้งขาบ้าง
ทางเราฟังแล้วก็ชื่นใจที่พอจะเยียวยา
ต้องขอบคุณรายการครับที่ทำให้ชีวิตน้องสแตมดีขึ้นครับ
ผมก็ได้ทำงานได้เลี้ยงดูลูกต่อไปครับ
ได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับไม่ต้องลำบากเข้าเข้าออกออกครับ
เห็นมีร้านอาหารนะคะ
หลายที่เลยบอกว่าถ้าแวะเวียนไป
ไม่ว่าตรงไหนก็ตามที่โพสต์มาในหน้าข่าวของไทยรัฐทีวีนะคะ

คือบอกว่าถ้าคุณอุเทนผ่านไปไม่ว่าร้านอะไรที่เคยเอ่ยอยู่ในนั้นนะคะ

บอกอยากให้ไปทานกันแวะได้ทุกร้านเลยที่เคยเอ่ยเคยพิมพ์ชวนกัน
แล้วเนี่ยเห็นบอกว่าน้องสแตมเขาชอบทานสเต็ก

แต่ตอนนี้มาถึงเรื่องของน้องสแตมก่อนมาออกรายการเราวันนี้

ปกติเขาจะบวมอยู่แล้วแต่ว่า สามสี่ วันนั้นนะครับคือจะบวมผิดปกติ
ก็เลยต้องรีบไปให้หมอเจาะเลือดแล้วก็ดูว่าสารอาหารตัวไหนบ้างในที่มันต่ำครับที่มันต่ำ
แล้วคุณหมอว่าไงบ้างคะอาการเป็นไง?
ก็หมอให้ยามาครับให้ยามาทานที่บ้านครับ
เห็นบอกยาแต่ละวันนี้ ไม่ง่ายเลยในการรับประทาน
เมื่อก่อนก็กินง่ายแต่เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มขยัดยาครับเพราะว่ายาที่ให้ได้มามันจะเป็นเป็นแคลเซียมเม็ดใหญ่ๆก็กินค่อนข้างยากหน่อยแล้วก็กลิ่นมันก็ค่อนข้างจะแรงครับ
ไปโรงพยาบาลมาตอนนี้เป็นไงบ้างครับน้องสแตม หายบวมยังครับ หายแล้ว

นะ มันเป็นยาที่ทำให้เราหายนะ แต่มันก็รสชาติ ไม่ดีใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องพยายามทานเข้าไปนะน้องสแตมนะครับ
แตมคะเคยดูการ์ตูนไหมที่ เวลาเขาเจอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถขอพรได้หนึ่งอย่าง
ถ้าสแตมเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสามารถขอพรได้หนึ่งอย่าง

ถ้าชาติหน้าขอให้เกิดเป็นลูกพ่อครับ
พวกเราทุกคนก็อยากให้สแตมหายครับ
เพราะฉะนั้นสแตมต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะ

ที่พ่อเลี้ยงหนูกับน้องมาตั้งแต่เด็กค่ะ
คุณอุเทนก็ถือได้ว่าเป็น

เป็นคุณพ่อที่มีความเข้มแข็ง

แต่ที่สำคัญก็คือในเรื่องของจิตใจ

เราจะตกระกรรมลำบากทำงาน

ก็ยังหวังอยู่ตลอดว่าเขาต้องหายครับ
นี่คือความเข้มแข็งจากปากของคนที่
ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อที่เข้มแข็งที่สุด

โอกาสพิเศษเราก็มีกติกาพิเศษนะครับ

แข่งขันของเราจะร้องเพลงทั้งหมดสามเพลง

ถ้าร้องถูกหนึ่งเพลง รับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าร้องถูกสองเพลงรับสองหมื่นบาท
และถ้าร้องถูกทั้งสามเพลงนะครับ
ก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลยนะครับ
โดยจะมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยเหมือนเดิมนะครับ
ทั้งสามตัวตลอดทั้งการแข่งขัน
และทั้งสามเพลงนี้เราจะรวมกันเฉลยทีเดียว
ตอนร้องจบเพลงที่สามแล้วครับ
ถ้าทำได้สี่หมื่นเนี่ย จะเอาไปทำอะไรคุณอุเทนครับ

คิดว่าที่ที่ผมอยู่ตรงนั้นมันจะเป็นตลาดของถม

คิดว่าจะไปขายของขายพวกน้ำพวกเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ครับ

ถ้าเงินสี่หมื่นเอาไปใช้จ่ายมันก็หมดไปโดยที่ไม่ได้ต่อยอดครับ
ฝึกซ้อมมาบ้างหรือเปล่าวันนี้

วันนี้มีความหวังอะไรบ้างในการต่อสู้ในเรื่องของเพลง
ก็จะทำให้ให้ดีที่สุดนะครับจะทำให้ดีที่สุด

แตมคะเดี๋ยวคุณพ่อจะเริ่มร้องเพลงแล้ว
ปกติแล้วเวลาสแตมไม่สบายปวดท้องปวดตัว
คุณพ่อพูดให้กำลังใจสแตมเยอะไหม?

แตมต้องพูดให้กำลังใจคุณพ่อบ้าง

ร้องให้ได้ครับ

สู้นะป้าเดี๋ยวเต้นทำได้

ขอบคุณครับ

รู้จักไหมครับคุณอุเทน เป็นเพลงที่ซ้อมมาไหมครับ รู้จักครับรู้จัก
ได้ร้องตามที่เปิดฟังแล้วก็ร้องตามมา คิดว่าน่าจะร้องได้ครับ นะ
แต่ว่าความตื่นเต้นและประมาก็ยังปกคลุมหัวใจอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
เทนเป็นธรรมดาแล้วค่ะของคนที่ไม่ใช่นักร้องอาชีพ
ไม่ต้องกังวลนะคะฟังอินโทรแล้วคุณพี่อุเทนวันนี้เรามีเลยค่ะ
ตัวช่วยแน่นเลยค่ะสำหรับ๓เพลงค่ะ
เพลง๓ตัวช่วยมีโอกาสเปิดเปิดเลยนะฮะ
ใช้ ใช้ ใช้ ใช้ ใช้ ใช้ ใช้ ใช้ ใช้
เพลงแรกครับใช้หรือไม่ใช้ครับคุณอุเทน

คุณอุเทนเลือกเลยครับ

๑ครับ

หนึ่งนะครับ

ผิดได้หนึ่งคำพอนะสำหรับเพลงนี้แสดงว่าร้องได้บ้างนะครับ

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ